อีกแล้วเนี่ยมันเป็นคำถามว่าอีกแล้วเหรอฮะ

สาวคนหนึ่งขับรถอยู่ดีปรากฏว่า
ถุงรองไอ้วัสดุก่อสร้างที่มันห่อหุ้มอยู่ข้างบนนะฮะ

ปรากฏว่าน้ำมันเต็มถุงตรงนั้นเลย
แล้วมันทำให้เกิดการรั่วลงมาจนถุงแตกฮะ
และสุดท้ายตกใส่รถรถพังเสียหาย
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดไม่เจนมากเท่าไหร่

เหมือนมีอะไรร่วงลงมาแล้วพื้นเปียกไปหมดเลย

คุณผู้ชมนั่นคือน้ำปริมาณมหาศาลมันร่วงลงมาใส่รถนะคุณ
คุณแต่เห็นภาพมุมนี้ช็อตนี้ทำให้ดิฉันก็นึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าไอ้ที่คาน

แต่คราวนี้เปลี่ยนเป็นน้ำฮะแต่คุณมวลน้ำมหาศาลมันทำรถพังเสียหายได้และอีกอย่างหนึ่งโอ้โหคนในรถเนี่ยรอดชีวิตบุดหวิดเหมือนกัน

คุณผู้ชมฮะกล้องหน้ารถคันนี้จับภาพขณะที่ถุงผ้าใบที่เอาไว้รองเศษหินเศษปูนไซต์งานก่อสร้างเนี่ยเอารองวัสดุต่างๆที่มันอาจจะร่วงหล่นลงมานะคุณนะ
แต่ช่วงนี้ฝนตกมันก็เลยกลายเป็นที่รองรับน้ำฝนไปในตัว

ทีนี้มันรองรับน้ำฝนปริมาณมากคุณน้ำหนักมันถ่วงลงมา

ทำให้ถุงแตกถุงรั่วฮะดังนั้นน้ำฝนจำนวนมากปริมาณมหาศาลมันเลยร่วงใส่รถเก๋งคันหนึ่งที่กำลังขับอยู่ในช่องทางด่วนเลนขวาสุดเนี่ยนะครับ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นประมาณทุ่มกว่าๆเมื่อคืนนี้นะครับบนถนนพระรามสองขาออกช่องทางด่วน หน้าหมู่บ้านลัดดารมรีเจนต์แขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพครับ

หลายคนสงสัยถุงมันเป็นลักษณะแบบไหนแบบนี้แหละคุณ

มันเหมือนเป็นผ้าใบเอาไว้รองเศษวัสดุไม่ให้มันตกลงมาบนพื้นถนนแต่ปรากฏมันต้องรองรับน้ำด้วย

เห็นถุงน้ำแบบนี้แล้วแล้วปริมาณน้ำที่มันร่วงใส่รถเนี่ยรถยนต์เป็นยังไงบ้างคุณ
รถเก๋งฟอร์ดรุ่นเฟียสต้าสีเทาหมายเลขทะเบียนยหญิงททหาร สี่ห้าศูนย์เจ็ด กรุงเทพมหานคร สภาพหน้ารถคุณ
นี่ น้ำหนักน้ำนะคุณปริมาณมหาศาลอย่างที่บอกมันทำให้นี่หลังคายุบลงมานิดนึง
แล้วก็กระจกหน้าร้าวหมดเลย

เออด้านข้างก็บุบเลยเขาจำเป็นต้องจอดรถทันทีเลยนะคุณนะ
ผู้หญิงที่ขับมาเนี่ยตกอกตกใจเลยนะฮะนี่ต้องจอดอยู่ตรงนี้ใต้ต่อหม้อโครงการก่อสร้างทางด่วนถนนพระรามสอง
ก็ต้องรอความรับผิดชอบจากบริษัทรับเหมาเนี่ยคุณมันตกมาเต็มรถเลยนะฮะ
ทีนี้คนขับรถก็คือนางสาวทิชากรโพทะเลครับ
คนขับรถให้การด้วยอาการที่ตื่นตระหนกตกใจนะคุณบอกว่ารถคันนี้ยืมแฟนนุ่มมาขับ
ก่อนเกิดเหตุได้ขับรถออกจากบ้านไปเรียนพิเศษที่ห้างเซ็นทรัลพระรามสอง
พอเลิกเรียนก็ขับรถกลับบ้านปกติแล้วฮะใช้ช่องทางด่วนเลนขวา
รู้อยู่แล้วพระรามสองก่อสร้างก็หวั่นอยู่แล้วนะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ
ตอนนั้นได้ยินเสียงเหมือนวัตถุขนาดใหญ่มันหล่นใส่หลังคาและกระจกหน้ารถดังสนั่น
จนกระจกแตกเลยฮะหลังคายุบลงมาเธอรีบเหยียบเบรก
พอลงมาดูรถเนี่ยโอ้โหพบว่ามีน้ำเต็มไปหมดเลย แล้วก็รู้เลยว่าน้ำที่ขังอยู่บนผ้าใบด้านบนไซต์งานก่อสร้าง ค่ะ
ซึ่งมีน้ำหนักมากมันร่วงตกลงมานะครับ
เหมือนมีน้ำหยดแล้วมันก็ตุ้มลงมาเลย
นี่คือลูกใหญ่ลูกใหญ่ตรงหัวก่อนถึงยูเทิร์นป่
อยู่ตรงหมู่บ้าน
ได้ เลยยูเทิร์นไป ตรงข้ามกับหมู่บ้าน
บ้านเบญจวรรณนะ ที่หมู่บ้านอะไรนะ คือเห็นเห็นแค่มันตู้มลงมาแต่ว่าไม่
โอ้โหเนี่ยเธอรอดปลอดภัยออกมาได้นะ ใช่
รวมถึงแขวงการทางสมุทรสาคร
มาคุยซิมาคุยกันหน่อยเจรจากลายเกลี่ยกับฝั่งผู้เสียหาย
แล้วทางบริษัทผู้รับเหมาเองบอกว่ายินดีจะชดใช้ค่าเสียหาย
ที่เกิดขึ้นกับตัวรถของผู้หญิงคนนี้

เดี๋ยวให้มาชดใช้ค่าเสียหายกันอีกรอบนึง

ได้คลิปจากกล้องหน้ารถอีกคันหนึ่งคุณ
สามารถบันทึกได้บันทึกภาพได้เหมือนกัน
และน่าจะเห็นชัดด้วยคุณให้ไปดูกันนะฮะ

อุ้ย น้ำ เอ้ยคุณละเสียวยังไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตกใจหมดเลยอะ
เฮ้ยมันจะล่วงไปอีกไหมเนี่ย
ในเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่อยู่ใน
มันจะมันจะล่วงอยู่แล้วเนี่ย ไปก่อนดีกว่า อืม

เละเลยอะ ใครรับผิดชอบ โอ้โหนี่

ใช่เพราะว่ามันสว่างกว่าคลิปแรกที่เราเปิดให้ดู
ใช่เนี่ยจังหวะโอ้โหปริมาณน้ำมหาศาลร่วงลงมานะ
ตอนแรกคนในรถนี้ก็ยังแบบอุทานอยู่เลย

ใช่ แต่พอเห็นรถคันเสียหายมันขับไม่ออกแล้วเพราะว่า
ตอนแรกเชื่อเลยว่าคนที่ขับรถคันนี้
เขาไม่คิดไงว่ารถจะแบบยุบจะพังจะกระจกแตกหนักขนาดนี้
จนเขาพูดกันโอ้โหเละเลยเละเลยเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ทีมข่าวของเราได้มา
ก็เห็นรถคันที่ประสบอุบัติเหตุเลยนะฮะ
ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้กันหน่อยคุณ
ทีมข่าวของเราลงสำรวจพื้นที่จุดเกิดเหตุ

อยากจะรู้ว่าทางโครงการก่อสร้าง
เขาจะดูแลพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยยังไง
ใช่อันนี้มันเป็นคำถามที่ถามมาตลอดเลย
ใช่ฮะเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราก็ไปคุยกับนายปรเมษตันมณีวัฒนา
วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษของกรมทางหลวง

งานเข้าหนักหน่อยสำหรับถนนพระรามสาม

นี่ก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง
ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
โดยวิศวกรโยธาท่านนี้นะฮะเปิดเผยบอกว่า
ช่วงก่อนเกิดเหตุได้สั่งให้ลูกจ้างเข้าไประบายน้ำแล้วนะ

ส่วนน้ำที่ขังเป็นการนำผ้าใบไปคลุม
คุณเอามารองรับเพื่อป้องกันเศษวัสดุตกหล่น
มันก็เลยเกิดการอุ้มน้ำตอนฝนตกลงมา
ซึ่งทราบอยู่แล้วนะฮะแต่ดำเนินการไม่ทัน
ในการเจาะรูเจาะรูระบายอะไรต่างเหล่านี้นะฮะ
ซึ่งขณะนี้ได้แก้ปัญหาโดยการให้เจาะรูระบายน้ำออก

ระหว่างนี้เป็นช่วงที่กำลังวางมาตรการความปลอดภัย
ตรงจุดที่น้ำขังของผ้าใบ
ตอนนี้ก็สั่งการให้รัฐรัดผ้าใบให้แข็งแรงให้ปลอดภัยคุณ

มันจำเป็นต้องรัดผ้าใบแบบนี้ไว้ก่อน
แต่ทีนี้สั่งการสองอย่างคือหนึ่งรัดให้มันแน่นหนานะ
สองเจาะรูระบายน้ำไว้นะ
แต่ไม่รู้ว่าเจาะรูไว้มันจะระบายน้ำทันหรือเปล่า
ถ้าฝนตกมาหนักนะคุณนะ
ฟังเสียงวิศวกรโยธาของกรมทางหลวงหน่อยนะครับ
เราเอาผ้าใบเนี่ยไปป้องกันเศษวัสดุตกหล่น
ในขณะทำงาน ข้างบนนะครับ ค่ะ
ทีนี้มันก็ อุ้มน้ำไว้
ก็เห็นแล้วล่ะก็สั่งสั่งการให้มาระบายน้ำแล้วล่ะ
แต่ว่าก็มาทำไม่ทันที่เกิดเหตุการณ์ซะก่อนครับ
ในส่วนนี้มันก็มีหลายคน
ค่ะว่าว่าแบบนี้แล้วมันจะยังไงต่อเขาในการแก้ไขอะค่ะ
ก็เราก็จะเจาะรูให้มันระบายน้ำได้
แล้วก็จะ รัดให้มันแข็งแรงไม่มีไม่มีทางที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้อีกครับ
โอ้โหเราก็ถามพี่วิศวกรโยธาท่านนี้นะ
บอกว่ามีจุดที่ขึงผ้าใบรองรับเศษวัสดุ
แล้วมันเสี่ยงต่อการที่จะมีน้ำมันตกลงมาแบบนี้อีกไหม
เขาบอกมีอีกสักประมาณ สามสี่ จุด
โอ้โหพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะกำชับเลยนะฮะ

ถนนพระรามสองเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากหลายครั้งนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีท่อนเหล็กหนึ่งตันตกใส่รถ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณลุงคุณป้านั่งอยู่ในรถโอ้โหรถเด้งเลยนะ

อุบัติเหตุใหญ่สะพานกลับรถถล่มทับ
จนมีผู้เสียชีวิตเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม

รถจักรยานยนต์ตกหลุมบนถนน

ถลอกปอกเปลือกบาดเจ็บเกือบตาย

แล้วก็เสาไฟล้มขวางถนนเมื่อวันที่ห้าสิงหาคม

เกิดเหตุจะเรียกว่าอะไรดีคุณ

ตอนที่อธิบดีกรมทางหลวงมานั่งแถลง

ว่ามีจุดก่อสร้างแบบนี้ทั่วประเทศประมาณ สองร้อย จุด
แล้วก็สั่งกำชับไปแล้วทุกจุดให้ดูแลเรื่องของความปลอดภัย
แต่ทำไมมันยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่อีก
มันมีบทเรียนใหม่ตามมาเรื่อยเลยนะฮะ